ไปที่โคราชคุณผู้ชมครับที่เกิดอุบัติเหตุใหญ่
เทลเลอร์นะฮะคือข้างหน้าเขาเกิดอุบัติเหตุชะลอตัว
แต่รถเทลเลอร์นี่มาเต็มเลยซัดเข้าไปคุณผู้ชมคุณพระราพร
รวมรถเทลเลอร์ด้วยนะชนเละเทะแบบนี้สิบหกคัน
เมื่อวานเมื่อคืนนี้เส้นนี้รถติดหนักมากนะคะ
ครับติดยาวเป็นนู่นเป็นสิบสิบกิโลนะคนขับเมามากด้วยนะครับ
นอกจากไอ้หยุดรถไม่ได้แล้วเนี่ย นี่แหละครับ
กู้ภัยมาพาตัวผู้บาดเจ็บนะครับหลายคนเลย
ส่งโรงพยาบาลก่อนเหตุเกิดเมื่อคืนนะครับบนถนนมิตรภาพตะบนพญาเย็น
อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชศรีมา
รถคันต้นเหตุเป็นรถเทลเลอร์ยี่สิบสองล้อครับ
บรรทุกหินสำหรับตกแต่งสวนนะฮะ
โอ้โหตกกระจายเกลือเลยนี่เต็มถนนเลย
สภาพรถพังเสียหายครับเพราะว่าชนกับคันอื่นเละเทะไปหมด
รวมอย่างที่ผมบอกรวมเทลเลอร์ด้วยคันก่อเหตุเนี่ยก็สิบหกคันด้วยกัน
มีผู้ได้รับบาดเจ็บหกคนเสียชีวิตหนึ่งศพ
ที่เสียชีวิตเนี่ยคุณผู้ชมโอ้โหน่าสงสารเธอ
เธอเป็นผู้หญิงนะร่างเธอกระเด็นออกมาจากรถ

กู้ชีพก็พยายามช่วยเหลือแล้วแต่เธอไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล

ขับมาจากขอนแก่นพี่ผมจะเข้ากรุงเทพนะครับ
ตอนนั้นเนี่ยข้างหน้ามีอุบัติเหตุนะครับรถติดแล้วล่ะ
เขาก็ชะลอชะลอชะลอที่ไหนได้นะ
เทลเลอร์แหวกมาเลยแหวกลงมาทางลงเนินอะ

ลองฟังเสียงผู้อยู่ในเหตุการณ์หน่อยฮะ

เขามายังไงว่าเขาลงลงผมไม่รู้เรื่องเลย

สาหัสครับไปโรงพยาบาลมวกเหล็ก

ว่าผมเป็นธรรมงา

แล้วก็ แล้วก็มา บีบเขาเข้า อ๋อบีบเข้าแล้วมีใครได้รับบาดเจ็บ
นายอนุสรดอนล่าอายุ

เขากำลังขนย้ายพวกหินกันอยู่นะ

เฉพาะได้กลิ่นเนี่ยก็คลุ้งไปหมดแล้ว

ประชาชนเขาจะรุมประชาธรรมตำรวจก็รีบคุมตัวไป

คือมันเกิดอุบัติเหตุชะลอรถก็ชะลอตัวอยู่ข้างหน้า
เทลเลอร์ก็ลงมานะครับ
เขาบอกว่าเขาอ้างว่าปั๊มลมเบรกมันไม่ทำงาน

เจ้าหน้าที่แจ้งข้อหาขับรถโดยประมาทเป็นเหตุ
มีผู้ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตและขับรถขณะมืนเมานะครับ
ก็เตรียมส่งตัวฝากขังแล้วก็คัดค้างการประกันตัวด้วยครับ

รถกู้ภัยก็เป็นหนึ่งในคันที่เกิดอุบัติเหตุด้วยนะคะ